เปิดศึกกระชับมิตรของช้างศึกไทย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

พิสูจน์ฝีมือโซรันยาโควิช

ถ่ายทอดสดความมันจากสนาม
รวมพลังเชียร์ทีมชาติไทยโดย